โอ้โห อย่างกันในหนังสงครามอะพี่ก๊อฟ แล้วนี่คือกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ที่บริเวณแถวๆใต้ทางยกระดับอะค่ะย่านแสมดำกรุงเทพมหานคร คือเรื่องมันเกิดจากการที่ว่า หลายนัดเลยอะ
ท้าทายกันในโซเชียลแล้วก็นำมาสู่การทำร้ายกันจนตายสยองกระสุนเจาะคอเลยนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกำลังวิ่งหนีตายกันแบบอลหม่านในคลิปเสียงคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดค่ะนั่นคือเสียงปืนแล้วก็เสียงระเบิดจากกลุ่มคนก่อเหตุที่ยิงสาดเข้ามาไม่ยั้งสิบเอ็ดนัดอันนี้สิบเอ็ดนัดคือตามคำให้การของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังอะนะคะสิบเอ็ดนัดด้วยกันพอสิ้นเสียงปืน
นั่นแหละค่ะมีคนถูกยิงแล้วก็ไปเสียชีวิตอย่างสลดที่โรงพยาบาลขณะเดียวกันนอกจากคลิปที่มีการบันทึกภาพโดยมือถือแล้วเนี่ยยังมีวงจรปิดที่สามารถจับภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้เนี่ยค่ะบริเวณนี้คือจุดเริ่มต้นผู้เสียชีวิตคือตามลูกศรสีแดงที่ชี้ไว้อยู่บันทึกภาพเอาไว้นะคะที่บริเวณจุดเกิดเหตุถนนเลียบทางด่วนพระรามสองทุ่งครุช่วงบริเวณท้ายซอยสแกงามสิบสองแสมดำกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมเหตุเกิด
ตีสองของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ภาพนี้คือจับภาพตอนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกำลังนั่งเล่นกันอยู่ในอู่เป็นอู่ซ่อมรถยนต์เรียบทางด่วนนะคะ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกลุ่มคู่กรณีเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบนะคะ
สวมหมวกกันน็อกสีดำขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหลายคันเลยค่ะคุณผู้ชม
มาถึงปุ๊บไม่พูดอะไรนะคะไม่พูดไม่จาไม่คุยไม่อะไรเลย
สาดกระสุนกระนำยิงเข้ามากว่าสิบเอ็ดนัดคู่กรณีเนี่ยนะคะต้องวิ่งหนีตายอลหม่าน
หลบได้ก็หลบใครหลบไม่ได้ก็โดนยิงไปและท้ายที่สุดคนที่ถูกยิงแล้วก็ตาย
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะอายุสิบแปดปีค่ะกระสุนเจาะคอ
ทราบชื่อคือนายนรงกรหมวกยอด ทีนี้พอหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจ
แล้วก็มีการสอบปากคำนะคะต้องถามเพื่อนผู้ตายหน่อยว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรกันแน่
ตัวเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้เพื่อนบอกว่าคนที่มายิงเนี่ย
ชื่อว่ากลุ่มนิพานกลุ่มพิมารคือเป็นแก๊งกลุ่มพิมาร
แล้วก็เคยมีปัญหากันกับกลุ่มเลียบด่วนคือเหมือนเขาแบ่งก๊กแบ่งฝ่ายกัน
เป็นกลุ่มพิมารแล้วก็กลุ่มเรียบด่วน ทีนี้กลุ่มเรียบด่วนเนี่ยค่ะ
ก็มีปัญหากันกับสองกลุ่มพิมารแบบนี้มานานแล้วแหละจนกระทั่งคนก่อเหตุบางคนเนี่ย
ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันในแก๊งนั้นแหละนะคะก่อนจะมีการแยกตัวออกมา
จนนำมาสู่การท้าทายในโซเชียลคือก่อนหน้านี้ก็มีการทะเลาะกัน
ท้าตีท้าต่อยยั่วยุกันในโซเชียลสุดท้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าอู่ซ่อมรถ
แล้วก็กระหน่ำยิงแบบนี้อะลองฟังเพื่อนผู้ตายหน่อยค่ะ
ตอนแรกไม่มีครับตอนแรกเขาพวกพวกมันก็มาลงแบบมาลงบ้านนะครับนะ
บางทีก็มาสามคนล่าสุดนี้มันก็เอาปืนมาไล่ยิงครับแบบ
ก่อนหน้านี้เหรอ ใช่ครับ อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับนะ ที่ไหนที่
ที่อู่เนี่ยใช่ครับมีการแจ้งความไหมมันก็มาลงครับ
แจ้งไปแล้วครับนะ เหรอ แล้ววันนี้ไอ้คืนที่ก่อเหตุเนี่ย
มีการท้าทายอะไรเกิดขึ้นไหม นั่งกันอยู่เฉยครับแล้วทีเนี้ย
มันก็ก็ตามที่เล่าเลยนะมันย้อนสอนมาล่อนะ มีการท้าทายใน
เฟซบุ๊กป่ะ มีครับ เนี่ยค่ะคือเหมือนฝั่งคนก่อเหตุเอง
ตามที่เพื่อนคนตายบอกก็คือคนก่อเหตุเองเนี่ย
บางคนเคยเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันกับตัวเองด้วยนะคะทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจสนสมดำเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนค่ะ
คุณผู้ชมปลอกกระสุนตกอยู่สามปลอกแล้วก็มีกองเลือดหลดหยดเป็นแนวยาวเลยนะคะ
เนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุแล้วก็มีรถยนต์หนึ่งคันถูกยิงเสียหายกระจก
ด้านหน้าด้านหลังมีรอยรูกระสุนหมดเลยแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
ถูกทิ้งไว้ในสภาพพังยับเยินเช่นเดียวกันขณะที่รถยนต์อีกหนึ่งคันก็เสียหายนะคะ
คือด้านหน้าพังยับเนี่ยค่ะลอยรูกระสุนฝั่งคนขับ
คือรถเก่งเขาก็โดนลูกกระสุนในยิงไปด้วยส่วนตัวของคนเสียชีวิตเนี่ย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทั่งแบบตายพลเมืองดีเขาก็พยายามที่จะปฐมพยาบาล
แล้วก็ช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ทันนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้พยานพยานคือคนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เขาเป็นช่างในอู่ซ่อมรถด้วยเขาเล่าให้ฟังว่า
จังหวะที่เขากำลังอยู่ในอู่ซ่อมรถเขาได้ยินเสียงปืนปังปังปังปังปังสิบ
นัด สิบเอ็ด นัดเขาก็เลยพยายามที่จะเดินแบบออกมาดูหน่อยซิ
ปรากฏว่าเห็นวัยรุ่นสักประมาณยี่สิบคนนะคะ ยี่สิบสามสิบคนยกพวกกันมา
แล้วก็มาจอดอยู่ที่บริเวณใกล้อู่ซ่อมรถนี่แหละก่อนจะมีการกระหน่ำยิงเข้ามา
และมีคนถูกยิงล้มลงเขาเนี่ยก็เลยพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เห็นบอกว่าจังหวะที่กำลังเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ขวางทางหนึ่งคันด้วย
เหมือนแบบจอดล้มขวางทางอยู่ตัวของพยานเนี่ยต้องขับรถพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
เพื่อพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดเขาก็เสียชีวิตอะนะคะ
ลองฟังเสียงพยานหน่อยค่ะ คนเดียวเลยใช่ไหม ไอ้ที่ว่าผู้เสียชีวิตนะ ถูกถูกคนเดียวครับ ถูกคนเดียวเข้าเข้าลำคอครับ และตอนนี้ ครับ
เห็นเขาวิ่งมา วิ่งมานอนอยู่ข้างรถผมผมก็ตัดสินใจเลย
พาคนเจ็บพาเด็กคนนี้ เพื่อนำส่งโรงพยาบาล
แต่คือว่า เราเราเห็นรถ รถผู้ก่อเหตุมันจอดปิดถนนเยอะไปหมด
แต่ตอนนี้ มันมีมันมีมอไซค์ที่ขวางถนนคือว่าไม่มีคนอยู่
ผมเลยตัดสินใจชนชนมอไซค์

ขณะเดียวกันพยานยังบอกด้วยนะคะว่าตอนที่อยู่ในอู่ซ่อมรถ
คือคนก่อเหตุเนี่ยตะโกนเข้ามายั่วยุแล้วก็หลอกล่อหลอกล่อคนตายออกไปหน้าอู่ซ่อมรถ
จนกระทั่งยิงแล้วก็เขาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีการเร่งตัวคนก่อเหตุแล้ว

แล้วก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนในพื้นที่

ตอนนี้ศพถูกนำไปที่บ้านเกิด

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของพิธีทางศาสนาต่อไป